ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอเจอนะฮะ
โอ้โหมันรุนแรงเหลือเกินสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เตะถูกต่อยถูกทำร้ายไม่ยั้งเลยนะครับ
เธอเป็นคนที่ดูแลหอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
แล้วเมื่อช่วงเย็นวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็มีการถูกทำร้ายเกิดขึ้น
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
ก็สืบเนื่องมาจากเธอไปเตือนผู้ชายคนหนึ่งว่า
สูบบุหรี่ไม่ได้อย่ามาสูบบุหรี่แถวนี้

ถูกต้องเนี่ยคนไม่ใส่เสื้อเนี่ยกางเกงขาสั้นเนี่ย
ผู้ชายเสื้อขาวคนนั้นก็พยายามจะเข้าไปห้ามนะ

เสื้อเขียวนี่ยืนดู
ใช่ เธอก็พยายามสู้ด้วยหนีด้วยนะครับ
แต่ก็ถูกทั้งเตะทั้งต่อยต่างนานานะครับ
โอ้โห นะ พยายามเนี่ยไปเอาไม้กวงไม้กวาดมานะครับ
คือเธอทำร้าย
ถูกทำร้ายโดยผู้ชายคนนี้นะครับ

ชายเสื้อสีขาวก็พยายามตามเข้าไปนะ

ผู้ชายเสื้อเขียวที่ยืนดูอีกคนนึงก็ ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ

เป็นจังหวะที่หญิงสาวคนนี้ถูกไล่ต้อนจนหลังพิงกำแพงนะ
โอ้โหแล้วผู้ชายคนนี้ก็
คือชกเข้าไปต่อยเข้าไปแบบไม่ยั้งเลย
เธอก็พยายามจะถีบสู้นะ

ถูกกระชากผมจนศีรษะในกระแทกกำแพง นะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็เข้ามาห้ามนะครับ
หลุดออกมาได้ก็วิ่งกลับไปที่ห้องธุรการของหอพัก

พยายามทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

แล้วก็มีการเอามาโพสต์กันเอาไว้นะครับ

เพราะผู้ชายคนนี้เป็นชาวเวียดนาม

หากใครพบตัวช่วยแจ้งด่วน
เพราะตอนนี้หนีไปแล้วนะครับ

อยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรี ก็ไปสอบ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากหญิงสาวที่ถูกทำร้าย
เธอก็โชว์ร่องรอยความเขียวช้ำความบาดเจ็บตามเนื้อตัวให้ดู
แล้วก็เปิดเผยว่าคนที่ทำร้ายเธอนั้น

รู้แต่ชื่อเล่นชื่อว่าในเบิร์ต
ไม่ได้อาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้ที่เธอดูแลอยู่
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของหอพักแห่งนี้วันเกิดเหตุในเบิร์ตมาดื่มเบียร์กับเพื่อนชาวเวียดนามที่พักอยู่ที่นี่
ก็มาดื่มเบียร์อยู่ที่นี่จนเวลาประมาณสามโมงเย็นนะตอนนั้นเธอนั่งทำงานอยู่
เธอได้กลิ่นบุหรี่ก็แปลกใจว่าใครมาสูบบุหรี่เพราะที่หอห้ามสูบบุหรี่นอกห้องพัก
หากพบเห็นต้องถูกปรับเพราะว่าเขาต้องการป้องกันเหตุเพลิงไหม้
มันเคยมีเหตุที่เคยจะเกิดมาแล้วเรื่องเพลิงไหม้จากการสูบบุหรี่ข้างนอกห้องพัก
ครั้งก่อนก็นายเบิร์ตนี่แหละค่ะมาสู่
คือบางทีไปทิ้งก้นบุหรี่พวกนี้แล้วคนเขาดูแลไม่ทันไง มันก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ใช่ค่ะ
เธอเห็นในเบิร์ตสูบบุหรี่เธอก็ เห็นว่ากำลังเดินสูบบุหรี่ลงมาจากชั้นบน
ก็ไปบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะในเบิร์ตไม่พูดอะไรยังคงเดินสูบบุหรี่ไปอีก
จนถึงประตูทางออกเธอก็เดินตามไปบอกว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวต่อไปจะไม่อนุญาตให้มาที่หอนี้อีกแล้วนะ ในเบิร์ตก็พูดกลับมาว่า
ถ้างั้นก็ไปเรียกตำรวจเรียกตมมาจัดการเลยก็ได้ไม่กลัวอยู่แล้ว
ค่ะนี่นี่ท้าทายมาก ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ปรีเข้ามาทำร้ายเธอเลยนะครับ
กระโดดเตะทั้งต่อยเธอก็พยายามปัดป้องพยายามต่อสู้แต่สู้ไม่ไหว
มีเพื่อนของในเบิร์ตอีกหกคนนะที่อยู่แถวนั้นที่อยู่หอแห่งนี้
ก็ไม่ได้เข้ามาห้ามหรือว่าช่วยเหลืออะไรเธอก็เหมือนกับลักษณะไม่ได้ช่วยเหลือเนี่ย
แต่เหมือนเดินดูแล้วก็คอยดูต้นทางด้วยซ้ำอะ เออไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ อืม
กระทั่งพ่อของเธอที่เป็นรอปภของหอรู้เรื่องก็เลยรีบเข้ามาช่วย
แต่ในเบิร์ตก็ไม่หยุดยังพยายามทำร้ายพ่อของเธออีก
เพื่อนของในเบิร์ตก็เลยไปสะกิดบอกให้พอแล้วแล้วทั้งหมดก็เดินออกไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเธอก็ไปแจ้งความไว้ที่สพบางใหญ่
ยังบอกว่าที่ผ่านมาในเบิร์ตชอบมาหาเพื่อนที่เป็นชาวเวียดนามที่หอพักแห่งนี้นี่แหละ
มาดื่มเบียร์กันแล้วก็ชอบมาเดินสูบบุหรี่นอกห้องพัก
ครั้งหนึ่งเคยเกือบทำให้ไฟไหม้หอพักเพราะว่าทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้ที่ขอบหน้าต่างทางเดิน
หน้าต่างเกิดรอยไหม้ ก็เตือนในเบิร์ตไปแล้วนะ
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกนะครับเข้าไปเตือนอีกแต่กลับถูกทำร้าย
ที่ผ่านมาเธอไม่เคยคุยเล่นไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ก็รู้ว่าในเบิร์ตมีพฤติกรรมไม่เกรงกลัวใคร
เคยก่อเหตุใช้มีดแทงเพื่อนชาวเวียดนามด้วยกันมาแล้ว ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นนะ
ข่มขู่พ่อของเธอด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเธอรู้สึกอับอายมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็กลัวว่าจะถูกย้อนกลับมาทำร้ายอีกเพราะว่าในเบิร์ตบอกว่าไม่กลัวเจ้าหน้าที่
เขาได้เดินลงมาจากชั้นสี่เพื่อที่จะกลับบ้านกลับห้อง
พอดีณเวลานั้นหนูได้รับชำระจ่ายค่าส่วนกลางอยู่แล้วก็หนูได้กลิ่นบุหรี่
หนูก็เลยเดินออกจากหน้าตู้ห้องธุรการไปดูว่ากลิ่นบุหรี่มาจากไหน
เพราะว่าแล้วเสร็จแล้วเสร็จพอหนูได้ได้กลิ่นบุหรี่ปั๊บหนูก็เห็นเออเวียดนามเออ หัวแดง ค่ะ
คนนั้นนะคะที่ทำร้ายหนูคือหนูก็ได้กล่าวตักเตือนว่าน้องทำไมน้องยังดูดบุหรี่อยู่
เพราะว่าพี่ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าห้ามดูดป้ายก็มีบอกอยู่ซ้ายขวาประตูหน้าหลังช่องกลาง
ว่ามีป้ายบอกอยู่ว่าห้ามดูดบุหรี่ทำไมน้องไม่ฟัง
แล้วพี่ก็ได้บอกน้องตั้งหลายครั้งแล้วก็บอกเขาประมาณหกเจ็ดครั้งอะค่ะ
แต่เขาก็ทำตัวมึนเฉยนิ่งแล้วอย่างคุณก็ไม่อยู่ตึกนี้ไม่อยู่เอนี้
ทำไมคุณเหมือนกับว่ามาสร้างความป่วนมาสร้างความกลางมาสร้างความเดือดร้อนให้ตึกค่ะ
ขนาดคนในตึกยังเคารพกฎกติกาของตึกเลยว่าห้ามดูดบุหรี่ค่ะแค่นั้นแหละ
เขาก็บอกว่ามึงไปเรียกมาเลยตมกูไม่กลัวตำรวจกูก็ไม่กลัว
วันที่หนูแจ้งความบันทึกประจำวัน ทีนี้ตำรวจก็ไล่หนูไปอย่างเดียว
ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวหนูไม่ยอมไปเพราะหนูห่วงกลัวเขาหนี
เพราะหนูไงถึงสภาพหนูเจ็บไงหนูก็อยากให้จับตัวเขามาให้ได้
ถ้าเกิดจับตัวคนนี้ได้นะหนูคิดว่านะประเทศไทยคงเจริญอีกเยอะเลยอะ
ถ้าเกิดเจอคนอย่างนี้หนูคงรับไม่ได้ แล้วแล้วพอหนูกลับมาตรวจร่างกาย
กลับมาไปตรวจตั้งแต่สี่โมงเย็นกลับมาสี่ทุ่ม
แล้วหลังสี่ทุ่มหนูก็ได้มารีบดำเนินการเอาคลิปวิดีโอให้กับร้อยเวร
วันนั้นเลยค่ะหนูกลัวเขาหนีไงหนูคิดว่าเขาจะดำเนินการจับณวัดคืนนั้นเลย
หนูจะถามว่าเขาแมนหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าว

เวลามาหาเพื่อนชาวเวียดนามที่หอพักแห่งนี้เนี่ย

เดี๋ยวจะไปรบกวนชาวบ้านคนอื่นเขา
แต่นายเบิร์ตทุกครั้งที่คุณอำนาจพูดไปแบบนี้
ก็จะตอบกลับมาลักษณะคือท้าทาย

ฟังเสียงคุณอำนาจกันหน่อยค่ะ

พยายามว่าใช้กิริยาให้ดีหน่อยให้เป็นหลักนั้นหน่อยรู้จักอะไรอะไรหน่อย
ไม่ใช่มา มาแข็งที่นี่ไม่ได้
บอกผมตามภาษาผมมดดังใครจะมีปัญหาอะไร
หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวตำรวจจัดการมึง

เราในเราเราได้ยินคำนี้เรามีความคิดยังไงครับ เราก็ว่า
นี่มันอยู่ได้ไงมันมาเป็นนักเลงที่นี่นี่ว่าว่า
ตำรวจก็ตำรวจเขาก็ไม่เคยสนใจจริง

เออดังอันนี้ไม่เป็นไรหรอก คิดว่าอะไรที่มันทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้ทั้งที่เขาก็ไม่ใช่คนไทย คือไหนก็นี่

เนี้ย ค่า อ๋อค่า เสียค่านั่นคนที่อื่นมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ต่างด้าวต่างอะไรเนี่ย

ต้องไปถามตำรวจสพบังใหญ่ นั่นสิคะ
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวของเราพูดคุยกับนายอำนาจ
คุณพ่อของคนที่ได้รับบาดเจ็บเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ

หอพักของเพื่อนของนายเบิร์ตไปพบกับนายป้อม
นายป้อมเป็นเพื่อนของนายเบิร์ตเป็นชาวเวียดนาม
บอกว่าจริงแล้วตัวเขาเอง
ก็ไม่ค่อยสนิทกับนายเบิร์ตเท่าไหร่นัก
เพราะว่าเพิ่งมาทำงานที่ประเทศไทยได้ไม่กี่ปี
ส่วนตัวนายเบิร์ตเนี่ยเท่าที่รู้คือ
ทำงานในประเทศไทยมานานกว่าสิบปี
นายเบิร์ตเนี่ยจะมาหาแต่ก็มาหาไม่บ่อย

กินข้าวแล้วก็ซื้อเบียร์มานั่งกินกันที่ห้องนะคะ

ว่าห้ามสูบบุหรี่นอกห้องพัก

ก็เลยไม่รู้ถึงสาเหตุที่ลงมือ
แต่ปกติเนี่ยนิสัยใจคอของนายเบิร์ตคือ
เป็นคนเลือดร้อนเป็นคนใจร้อน
ซึ่งขณะนี้ตัวเขาเองก็ติดต่อนายเบิร์ตไม่ได้
ไม่รู้นะคะว่านายเบิร์ตไปอยู่ที่ไหนแล้ว
คุณผู้ชมฟังเสียงนายป้อมเพื่อนของนายเบิร์ตกันหน่อยค่ะ

เขารู้ไหมว่าห้ามดูดบุหรี่ภายในอาคารแห่งนี้

อยู่ เป็นคนใจร้อนไหมเป็นคนยังไงอารมณ์

ก็เห็นมีคนบอก
คนเขาบอกเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ
แต่แต่ก็ถ้าธรรมดาเขาก็เขาเป็นคนธรรมดาเหมือนกัน

แต่ถ้าไม่มีใครหาเรื่องกับเขาเขาก็เขาก็ดีใจนะ
นี่อยู่เมืองไทยจนพูดไทยฟังไทยได้ชัดเลยนะ

เอาล่ะ คุณกิติศักดิ์ก็พยายามที่จะทำงานให้ครบทุกมิตินะคะ

เดินทางไปที่หอพักของนายเบิร์ตต่อเลยค่ะ

นี่ไงห่างจากหอพักที่เกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
พอไปถึงค่ะไปพบไปสอบถาม
คุณอุดมเนี่ยเป็นผู้จัดการหอพักพาทีมข่าวขึ้นไปบนห้องแบบนี้นะคะ
ไปห้องพักของนายเบิร์ตแต่ ห้องนายเบิร์ตเนี่ยถูกปิดล็อกประตูเอาไว้นะ
ล็อกกุญแจเอาไว้ไม่เจอตัวนายเบิร์ต
ใส่กุญแจล็อกเลยนะครับ
ทางผู้จัดการหอพักที่ในเบิร์ตอยู่เนี่ยบอกว่า
ห้องดังกล่าวในเบิร์ตอยู่กับเมียแล้วก็ลูกอีกสองคน
นอกจากนี้ในเบิร์ตยังเป็นเจ้าของแผงผักในตลาดบางใหญ่

กฎหมายของเราเนี่ยตามกฎหมายของคนต่างด้าวเนี่ย

ว่าทำอะไรได้บ้างคนจากประเทศไหนทำแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง
แต่เป็นเจ้าของกิจการแบบเจ้าของแผงผักเนี่ย

เป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยต่างด้าวจะมาทำไม่ได้
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับการทำร้ายหรอกนะตรงนั้นเขาอาจจะคนไทยไม่ทำเอง

เป็นเจ้าของแผงผักขี้เกียจขายใช่ไหม
ก็คนต่างด้าวมาเซ้งไปเลย
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างก็เป็นเจ้าของไปก็มีเยอะแยะ
แต่ก็ฝากตำรวจสภที่จุดเกิดเหตุตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยอันนี้ผิดเต็มอยู่แล้วนะครับ
เธอบอกว่าทางเจ้าของหอพักที่ในเบิร์ตอยู่นะ

ก็ไม่คิดว่าในเบิร์ตจะกล้าลงมือทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้
เพราะตลอดเวลาที่เข้ามาอาศัยอยู่ในหอพักที่เธอดูแล
เวลาในเบิร์ตทำผิดกฎของหออย่างส่งเสียงดัง
สั่งหมูกระทะมามากินตรงทางเดินหอนะ
ไม่ได้กินในห้องเธอก็ไปเตือน

ไม่เคยพูดจาไม่ดีหรือว่าพยายามทำร้ายร่างกายอะไรเธอ
ส่วนเรื่องการสูบบุหรี่นอกห้องพัก
ทางเจ้าของหอพักแห่งนี้บอกว่าไม่เคยเห็นที่หอนี้นะ
แต่เท่าที่พบเห็นในเบิร์ตปกติแล้วก็ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไร
หลังเกิดเรื่องเกิดขึ้นไม่เจอหน้าในเบิร์ตอีกเลย
แต่ได้ยินข่าวว่ากลับเวียดนามไปแล้ว
ชอบกินเหล้ากับเพื่อนแต่ก็ไม่ยังไม่มีทะเลาะกับเพื่อนในนี้นะมีกินเหล้ามีกินหมูกระทะอะไรสั่งมากินเงี้ยบางทีก็จะรบกวนเพื่อนบ้านก็คือไปนั่งกินช่องทางเดินอย่างเงี้ยเราก็จะเตือนเขาเขาก็ทำตามเรานะเขาก็ไม่มีอาการที่ดุร้ายอะไรนะแต่ทีนี้
ที่เห็นเขาไปทำร้ายธุรการเอหนึ่งก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาทำขนาดนั้นจริงไม่อยากจะเชื่อนะถ้าไม่เห็นอะ
คือเวลาเราจะพูดกับเขาเขาก็จะเชื่อเรา
เราจะขอว่าเอออย่าเสียงดังนะอย่าหนกหูครับครับครับ
เขาก็พูดจากับเราดีพูดภาษาไทยชัดเจน
ที่การสูบบุหรี่ของเขาเนี่ยมันก็อาจจะน้อยครั้ง
เพราะว่าเขาออกจากบ้านไปขายผักเนี่ยมันดึก
ตีหนึ่งตีสองอะไรคาดประมาณนั้นนะ

เวลาที่เขาจะอยู่กลางวันเนี่ยมันน้อย
เป็นพี่พี่จะพูดกับเขาดีคนเมาอะนะ
ถ้าเป็นตัวพี่พี่จะพูดกับเขาดีเพราะว่าเขาเป็นคนเมา
แต่ว่าของน้องพี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเขาจะพูดแบบไหน
แต่การที่พี่พูดคุยกับเขาเนี่ยเขาก็เชื่อฟังพี่มาตลอดนะ
เรื่องของคดีความนะครับตำรวจสพบังใหญ่บอกว่ากำลังติดตามตัวในเบิร์ตมาดำเนินคดีอยู่
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไว้แล้วก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา
อันนี้เรื่องทำร้ายร่างกาย
ส่วนเรื่องการประกอบอาชีพของในเบิร์ตที่เป็นเจ้าของแผงผักในตลาดบางใหญ่
เราไปดูตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวที่กระทรวงแรงงานออกเอาไว้
ถ้าในส่วนของคนเวียดนามนะครับกำหนดให้สามารถเข้ามาประกอบอาชีพในไทยได้สองอาชีพ
คืออาชีพลูกเรือประมงกับอาชีพแรงงานก่อสร้าง

ก็เดี๋ยวคงมีการไปดูกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมเชื่อนะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางอาชีพคนไทยก็ไม่ทำเอง

แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวมาปกติเมื่อก่อนเป็นลูกจ้าง
แต่ตอนนี้เขาก็ขอเซ้งในจ้างทำเองก็แล้วกัน
ผันตัวมาเป็นเจ้าของกิจการเอง
นายจ้างก็ไม่ต้องไปนั่งทำไง
ใช่ไหมก็เอาเงินมาเลยเป็นรายวันให้เท่าไหร่
ก็กลายเป็นแรงงานต่างด้าวก็เป็นเจ้าของกิจการไป
ไม่ต้องเหนื่อยได้เงินด้วยได้เงินด้วย